จับผมได้แต่ว่ายึดรถผมอย่ายึดเลยคุณตำรวจฮะ
แหมดุยเข้ามาจะยึดรถผมนะครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่มีการถูกนำมาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลนะฮะ

แต่ว่าดูคลิปกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ

เอาแล้วเองไม่ไปแล้วพี่จะไปคนเดียวได้ไงรถเองพี่ก็ไป
ผมจะเอามอไซค์ไปอีกคันพี่จะมาจับผมเรื่องอะไร

ผมแค่จะไปเอาพี่ชายผมไปด้วยไปเอารถอีกคัน

ผมแค่จะไปเอาพี่ชายผมไปขับรถให้พี่
ไม่ทำอะไรผิดเลยผมออกมาซื้อของกินแค่นี้พี่

ผมงงรถผมแค่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เรียกผมมาตรวจสอบอะไรไม่รู้เนี่ย
เป็นคนโวยวายนะที่โวยวายการทำหน้าที่ของตำรวจ
ตำรวจดึงแขนยื้อยุดฉุดกระชากันไว้แบบนี้นะครับ
หนุ่มคนนี้ถูกจับเพราะอะไร

แต่มีสำเนาแสดงหลักฐานตัวรถผู้ครอบครอง
สามารถยึดรถไปตรวจได้ใช่ไหม
แล้วก็มีการบอกพี่กัดนะฮะแถวบางนา
โดยชุดนอกเครื่องแบบล่าสุดโดนยึดรถครับ
อยู่สอนอครับรถถูกต้องตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรครับ

แต่นี่ยึดรถมีขู่น้องเขามีลูกน้อยด้วยครับ
เขากลัวครับสรุปมีเสียค่าปรับไหม
มีใบเสร็จไหมยังไม่มีใบสั่งครับ
รถก็ถูกยึดอยู่ที่สอนอครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะก็ไปที่บ้านของคนโพสต์
ก็คือนายธีรพงศ์กัญญานนท์นะอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยนะฮะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขากำลังขี่รถ
ซื้อเสร็จก็กำลังวนรถกลับ
จะมาฝากเงินที่ธนาคารทหารไทยไทยพาณิชย์ขอโทษทีไทยพาณิชย์
ก็แค่หันหลังนิดเดียว
ตำรวจก็มาจับกลุ่มเขาเลยมาดึงมือเขาเลย

เพื่อจะเซฟตัวเองไว้เผื่อจะโดนตำรวจทำอะไรนะ
เพราะไม่แน่ใจว่าคนที่มาจับเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
เพราะเขาแต่งตัวแบบนี้ที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
และตำรวจก็ค้นตัวแต่ผมก็ขัดขืนแล้วฮะ
ผมบอกเขาไปว่าเดี๋ยวค้นแบบนี้เหรอ
ค้นยังไงทำไมอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นที่เถียงกัน
อยู่ในคลิปนะฮะฟังเขาอธิบายหน่อยนะครับ
เจอกูสอนอเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เขาพูดแบบว่าทำนองนั้นเลย หลังจากไปถึงสอนอแล้วเขาทำอะไรไหมครับ มีอะไรต่อสอบสวนเรื่องอะไรครับ ก็สอบสวนผม เรื่องเกี่ยวกับยาพี่ ใช่ตรวจฉี่ตรวจอะไรอย่างเงี้ยพี่เกี่ยวกับยา ครับ

เราไม่เข้าใจผมก็ไม่ได้ทำอะไรพี่
แต่เขาเหมือนผมก็ไม่รู้ว่าทรงผมน่าจะได้ด้วยแหละ
อะไรประมาณนี้พี่เลยจับผมแล้วจังหวะรถ

หาครับผมห้าข้อหาครับ

สีรถไม่ตรงอะไรอย่างนี้
โอ้โหตรวจยาเพราะหน้าผมได้

ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีกระจกติดหน้ารถ
รถไม่ตรงกับเล่มหมวกกันน็อกไม่ใส่

เขาก็ยอมรับความผิดแต่ว่าสิ่งที่เขาถามก็คือ
ความผิดเหล่านี้ถึงขนาดตำรวจเนี่ย

ให้เรียกขึ้นรถแล้วไปสอบสวนที่สอนอเลยเหรอ

คือตำรวจก็มาตรวจเรื่องของการเกี่ยวพันกับยาเสพติดหรือเปล่านะครับ
ทีนี้เขาบอกว่ารถมันยังจอดอยู่ที่สอนอเลย
เดี๋ยวก็ต้องไปเอารถคืนนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบปรับอะไรไปตามกฎหมายนะครับ